เสียค้าพลอยเสียเหมืองพลอยปรากฏว่าแกกำเงินไปสิบล้านบาท
ไปซื้อต้นกล้วยด่างอินโดฮะสิบล้านบาทของจริงเลยฮะ
กับต้นไม้ด่างต้นนี้ครับสุดท้ายก็คือมีคนเอามาให้เลย
เจ้าของเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพเสียอยู่ระยองต้องตาต้องใจโทรกริ้งเดียว
ขายไหมทางนั้นบอกขายเท่าไหร่สิบล้านพี่เอาเลย
จ่ายไปครึ่งหนึ่งก่อนฮะ ครึ่งหนึ่งคือห้าแสนสี่จ่ายไปก่อนแล้วโอ้โห
โอนไปเรียบร้อยแล้วอ้าวน้องเอามาเอามาให้พี่ที่นี่
แล้วก็เอามาจริงพอเอามาให้ก็กำเงินสดอีกครึ่งหนึ่ง
คือ ห้าแสนห้าหมื่น ให้มาเรียบร้อย
นี่เงินสดเลยฮะรวมเป็นหนึ่งล้านแหละประมาณนั้นนะ
นี่คือกล้วยด่างที่ราคาแรงแพงสุดจริง
กล้วยด่างแดงอินโดนีเซียเสียที่ไปซื้อเนี่ย
เป็นชาวจังหวัดระยองนะครับเสียบอกว่าจำเป็นต้องซื้อจริง
เพราะมันถูกตาถูกใจเหลือเกินได้ชื่อว่าเดอะหลอด
ด่างคือหนึ่งมองไปสิมันจะมีใบหนึ่งเป็นลายตุ๊กแก่
ไหน อีกใบหนึ่งเป็นลายวากิล
ใช่ ลายเหมือนเนื้อหินอ่อนอะ
มีลายตุ๊กแก่ตีตุ๊กแกมีลายวากิวแล้วก็มีลายกาแล็กซี่
กาแล็กซี่เหมือนเรามองไปที่จักรวาล เรามองเห็นดวงดาวอืม
หาที่อื่นเถอะไม่มีหรอกมีที่นี่พอมี

ตอนนี้มีสามหน่ออยู่ต้นนี้แล้ว มีคนจอง

สิบหน่อ มีคนจองยัง

แต่ว่าโควิดสิบเก้ามีปัญหาค่อนข้างเยอะ

เล่นไม้ด่างมาเจอไม้ด่างของคุณคุณคนนี้นะฮะ
ก็เลยอยากจะซื้ออยากซื้อ ก็ตีราคากันค่อนข้างแรง ค่ะ
แต่เสียบอกกำเงินให้เลยสิบล้านบาท
นี่ของจริงนะฮะเท่ากับว่าเสียบอก
มันเป็นเรื่องของภาคส่วนทางธุรกิจด้วยนะฮะ

ถ้าเจอในสวนผมเมื่อสักก่อนหน้านี้นะ
คงจะเฮ้ยกล้วยมันเฉาแล้วฟันทิ้งเถอะ

นี่คืออาณาจักรและนี่คือโลกของไม้ด่างของจริงนะครับ